ตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ
เอกชัยรายงานตัวรับใช้แฟนหมัดมวยทั่วประเทศครับ
ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับ
ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ

ดุเดือดทะลุจอแน่นอนนะครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้เป็นประเภทพระ
บู๊ทั้งคู่ไม่มีเกียร์ถอยหลังแต่สุดท้ายใครน็อกใครต้องติดตามวิทยามา ฝ่ายแดงพายุคลั่งแดนใต้สาวหมัดซัดอัดกระแทกหน้าเขาคือลมใต้ภูทานรีสอร์ท หักกับฝ่าย
น้ำเงิน มวยอันตรายแดนอีสาน ลุยแทงเข่ากระทุ้งแหลกเขาคือเสมอไหนพออ่างทอง ครับ
เปิดหัววันนี้นะครับ ฝ่ายแดงลมใต้ภูทารีสอร์ทชื่อธีรพงศ์คงจังหวัด อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ครั้ง ชนะ ห้าสิบเจ็ด แพ้ สิบแปด ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนทองไทยเล็ก
ทานทิพย์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ เสมอไหนพออ่างทอง ชื่ออนวัฒน์ธรรมศรีหาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวอุดรธานี
กมาแล้ว หกสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ สี่สิบเจ็ด แพ้ สิบสี่ ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะ ที เค โอ ไผ่สีทองเมืองศรีมา

มุมแดงนี่จะเหลื่อมกว่าหน่อยนะครับ

แสดงว่าวันนี้ไม่ใช่เสมอไหนแล้ววันนี้ไม่มีเสมอแน่นอนนะ

รูปร่างเนื้อตัวปาดหัวตัวเท่า
พอฟัดพอเวียงเลยนะครับหน่วยก้าน
มุมแดงนี่มี ปลัดอบตเสาธงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
คุณจิรวัตรเทวเดชครับ เจ้าของสีเสื้อภูทานรีสอร์ทนะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลด้วยตัวเองเลยนะครับวันนี้โอ้โหนำทีมมาจากภาคใต้ครับ
นครศรีธรรมราชขณะที่
มุมน้ำเงินนี่ก็ มีอาจารย์สมยศ วนิชาชีวะนะครับ
รองอธิบดีสถาบันการศึกษาวิทยาเขตอ่างทองเนี่ย ให้การสนับสนุนอยู่ครับ
รวมไปถึงดรน็อตวังทรงชัยด้วย เห็นว่าหนุนเดือนละเป็นแสน
ไม่รู้เท่าไหร่ ครับ ส่วนคนที่ทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์ชลธี อุสมานีครับ ครับ อ่า
เอาละครับลมใต้กับเสมอไหน สิงห์ใต้กับเสืออีสานนะครับ
เดี๋ยวดูว่าสตอจิ้มปลาร้ารสชาติจะเป็นอย่างไรครับพี่ป่าพี่บุ๋มเชิญครับ
กางเกงสีน้ำเงินนี่เพิ่งจะมาไทยรัฐเป็นครั้งแรกนะครับเสมอไหนพออ่างทอง
จากสถาบันวิชาการพละศึกษาอ่างทองนะครับกางเกงสีแดง
ลมใต้ภูทารีสอร์ทนี่เคยมาเยือนไทยรัฐแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เท่ากัน
ใต้กับอีสานพี่ป่า มาวันนี้ทีมกองเชียร์ของเสมอไหนมากันเพียบ
พร้อมใจกันมาเลยนะ โอ้วันนี้อาจารย์ใหญ่เข้ามานะเห็น
อาจารย์ไพบูลย์บุญแทนเนี่ยอาจารย์ผู้ก่อตั้งค่ายมวยพออ่างทอง
เป็นเกมยกแรกรูปร่างใกล้เคียงกันทุกอย่างครับคุณผู้ชม อาวุธหนักใช้ได้ด้วยนะครับ
คู่นี้อาจจะน็อกก็เป็นไปได้เลย
แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยยังไม่เคยเจอกันด้วยไง
พูดถึงจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมตัวแล้วนี่

เป็นแชมป์เป็นแชมป์ที่คุณโอจัดด้วยนี่

ใช่นะส่วนฝ่ายแดงนี่นะดุดันนะรายนี้จากภาคใต้
วันนี้นี่มีท่านอาจารย์ธีรวัฒน์เทวเดช
ประหลัดอบตนะเขานำทีมมาเช่นเดียวกัน
ก็อยู่ในเครือข่ายกลุ่มของวิทยาเพชรสี่หมื่น

ขอบคุณคุณศิลเดชสุวรรณครคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุล

นี่แหละการจัดมวยที่ตรงนี้นะ

กรรมการก็โอ้โหก็เชื่อถือสูง
แล้วเป็นกรรมการต้องบอกว่าตอนนี้เวลานี้ก็ต้องไม่
ที่สูงยาวใหญ่มาถึงโพไทยนะ พี่เลี้ยงนะ

โยกกันไปขยับกันมาถ้าเสียดสีไปไป
และความมั่นคงน่าจะอยู่ฝ่ายแดงนะ

ไปก่อนครับฝีมือจัดจ้านใช้ได้เลย

เคยไปโชว์ไว้ที่ราชดำเนินครั้งหนึ่งนะ
เสมอไหนก็ชนะน็อกไปสวยเลย โอ้เห็นไหม

ต้องระวังนะครับ เรื่องศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ต้องระวังแล้วครับการออกคู่มวยมาแต่ละคู่แต่ละคู่ที่ตรงนี้กับยอด อืม
ไทยรัฐไม่ทำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยผิดหวัง สิบเอ็ด เดือนเท่านั้นกับมวยทีวีตรงนี้ไม่เป็นสองรองใครนะ
เรตติ้ง อ่า ดูไล่ ใครๆก็กล่าวถึงนะพี่ป่านี่
แขนเลยวงในไล่แขนแล้วเด้งด้วยเข่า อาวุธมันจะใกล้เคียงกันทุกอย่างนะ มวยคู่เนี้ยครับ
แล้วมวยช่วงแบบนี้น้ำหนักแบบนี้ส่วนมากจะตีหน้าขา

ขึ้นไม่ได้นี่ เอา ขึ้นไม่ได้ใช่
เอาล่างก่อน เจาะยางไปก่อน

อยู่ที่ว่าใครจะยุบแล้วครับคุณผู้ชม
ติดตามเกมนะครับวันนี้กู้นำรายการเรามาดูรุ่นใหญ่ครับทักษิณเล็ก
ชกรายการเงินร้านตลอดวันนี้เจอไข่วันเล็กต่อหลักสอง
เหลี่ยมทันกันด้วยนะครับคู่นี้ที่สำคัญที่สุด
ระวังขวานี่ตีนซ้ายมาเลยเนี่ย
ถ้าขวาหล่นมาซ้ายขึ้นก้านคอทันทีต้องระวังนะครับ ขวาแม่น ด้วย หมด ยกที่หนึ่ง นี่นี่นี่เห็นไหม เจอแล้วขวาก็ไปเต็มเต็มลำตัว ครับมวยคู่แรกของเราเนี่ยผ่านมาแล้วครับยก
กครับ ฝ่ายแดงนี่ลมใต้ ฝ่ายน้ำเงินนะครับ เสมอไหนครับ โอ้นี่เสมอไหนขยับ
หาโดนลมใต้นี่หวดกับสูงเกือบโดนกกหูครับ โอ้โหเข้าโดนเลยครับ รอดกาดครับ ตอนนี้ลมใต้นี่มา ขมับอภิชัย
ใต้นครศรีด้วยโอ้โหพายุเข้าครับน้ำท่วมเลยครับ

เมื่อกี้ไม่ใช่ยาหมองนะเมื่อกี้บาทานะ
เอ้าขอบพระคุณกาวซิเมนจอระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อบนเวที
ยกที่สองยกแรกนี่ดูชั้นดูเชิงไปแล้วนะครับ

แม่เป็นวันนี้กองเชียร์น้ำเงินมาเยอะเลยนะพี่ป่า
อืมแม่มวยบางทีบางครั้ง

ตอนนี้เจ้าเสมอไหนดรน็อตนะครับ
นี่ให้การสนับสนุนอยู่
ไปที่ไหนลมหายใจนี่เป็นพออ่างทองโดยตลอดแล้วแม่

แต่น้ำเงินแหละครับชื่อเสมอไหนพออ่างทอง
ในอดีตนี่เคยมีสุดยอดนะเสมอไหนเกตสงคราม
รายนั้นก็ถือว่าสุดยอดนะ
มาดูรุ่นนี้ครับนี่เสมอไหน
จังหวะฝีมือลีลาหลักเหลี่ยมเชิงมวยนี่ใช้ได้ทุกอย่าง

แต่สังเกตแล้วว่าตีนซ้ายเนี่ยพอออกไปเนี่ย
เสมอไหนนี่ยังบังไม่ได้นะครับสองสามตีแล้ว

บ่อยมันมีสิทธิ์ไม่ครบกำหนดนะครับคุณผู้ชม อยู่ที่การฝึกซ้อมด้วยนะ
ถูกต้อง ไม่ต้องห่วงร่างกายปึ๊กทั้งคู่เท่าที่ไป สืบทราบ ไปถามมาแล้วนะ สำคัญเลย อืม นี่แหละ อื
ซ้อมเยี่ยมทั้งคู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่แข้งซ้ายหน้าเตะไปเรื่อยครับไอ้เจ้าลมใต้
แต่เสมอไหนอย่าลืมนะศอกนี่อันตรายเหมือนกันนะพี่ป่า
เราเคยเห็นมาแล้วนะศอกนี่ใช้ได้เหมือนกันอาวุธค่อนข้างจะครบ
นับน็อกคู่ต่อสู้มาโดยตลอดนะครับ นี่กับเกมของมวยคู่แรก อืม
วันนี้ไม่ทำให้กับท่านผู้ชมทางบ้านผิดหวังกันแล้วกันนะ
ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครได้เปรียบ
อ่าเห็นไหมเหลี่ยมจัดจ้านไหม

เสมอไหน ดูครับ

นี่ไงเห็นไหม เรียบร้อย
บอกแล้วไงว่าศอกเป็นยังไงอะพี่ป่า ผางป่าเรียกว่า
นับเอาละครับวินาทีทองของทางด้านเสมอไหนเป็นยังไง
โอ้โหแทงขวาเข้าไปเต็มเต็ม บอกแล้วว่าศอกอันตราย
เสียบยอดหน้าไปนิดนึงตั้งหลักให้ดีครับ
แม่ยังแค่ยกสองถ้าโดนเนี่ยโดนยกสองยังไม่เป็นไร
ติดติดเนี่ยต้องดูด้วย
เสมอไหน น่ากลัวเอาบวกแล้วบวกแล้ว อาวุธนี่
บวกแล้วไงใครดีใครอยู่แล้วแบบนี้มีสั้นคนละเล่ม
ตอนนี้ลุ้นว่าใครจะยุบนะครับคุณผู้ชม

ยังอีกยาวยังอีกไกลเปิดเกมแล้วครับนิ่งไม่ได้ยอมไม่ได้สวนด้วยหมัดขวาเอาตั้งรับฟันด้วยศอกต่างฝ่ายต่างแลกกันมาถึงตรงนี้เอาละครับเข้มข้นสนุกสนานมาดูโอ้เจอขวาเต็มเต็มหน้าหงายหน้าแงนตามด้วยหมัดมาเป็นชุดแล้วครับ หมดยกหมดยกครับโอ้โห คู่แรก

สองครับโอ้โหทางเสมอไหนนี่
เดินเข้าใส่เลยครับ ไม่เกรงใจมวยรุ่นพี่นะครับ
พายุเข้าภาคใต้แล้วครับตอนนี้ครับ ศอกขวา
ครับ ส่งครับส่งฝ่ายแดงลมใต้ล่วงลงไปให้กรรมการนับแปดครับ อืม โอ้โห
แต่ยกที่สองครับนี่โอ้โห ลุกขึ้นมานี่ลมใต้ก็พยายามครับ
เดินไล่สับศอกเอาคืนครับ หนักหนักแรงๆด้วยกันทั้งคู่ใครพลาดไม่ได้ครับ อ่า
ผ่านไปสองยกแดงโดนไปหนึ่งนับแล้วพี่ชัย เอายังไงดีล่ะทีเนี้ย ครับ
ส่วนน้ำเงินเองก็โอ้โหหน้าตานี่โปะวัสลินมาเต็มเลยนะเมื่อกี้นะมีแผลแล้ว
ผ่านไปสองยกมุมแดงโดนไปหนึ่งนับนะครับ
หมดยกสองโปรโมเตอร์วิทยาบอกกางเกงสีแดงเลยนะครับ

อย่าไปต่อยสเปสสปะให้เน้นดีๆนะครับ

เกงสีแดงนี่เข่าล้วนๆแล้วต้องวงในแล้ว นี่ไง

ดุเดือดตื่นเต้นนับเลยนับเร็ว
จำเป็นต้องนับนะครับเจอลูกนี้เข้าไปถางป่าลงไปเลย

นี่ยังไม่ใช่ของง่ายยังต้องต้องลุ้นและต้องทำใจด้วยนะ

ติดตามยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยครับติดตามได้ทุกวันเสาร์

แต่สุดท้ายแล้วคนที่สอกคือน้ำเงินเสมอไหนที่แตกด้วย

เพียงแต่แม่ของแดงนี่มันยังไม่เข้าเป้าเท่านั้นเอง มันมันเปิดเกม
นนับแต่ว่ายังเดินเปิดเกมนิ่งเฉยรอไม่ได้เจอแข้งขวา เอาเอาตั้งรับคอยรอนะครับเสมอ
ไหนโอ้ยต่างฝ่ายต่างโดนนะหยุดเหมือนกันนะโดน อันตรายนะอันตรายนะการหล่นแบบเนี้ย
แผ่วหรือเปล่าแผ่วหรือเปล่า

แพ้ชนะมันน่ารักทั้งคู่เลยนะ ไม่เสียของอะคนดู
นี่แล้วเสียงเชียร์ดังด้วยดิลงใต้ เดินทางมาไกลการฟิตซ้อมเต็มร้อยอยู่แล้วเนื้อนมไข่
ไม่มีขาดนะยิ่งไปยิ่งแรงแล้วครับฝ่ายแดงนี่นะต้องลุ้นการยืนระยะของทางด้าน
ฝ่ายเสมอไหนว่าเป็นยังไง ยืนได้หรือเปล่าเท่านั้นเองยกสามแล้วปะทะตรงๆไม่ได้แล้วพี่ปะ เสมอไหนนี่หัน

แล้วเล่นเยอะด้วยนะหนึ่งสองนะ เอาเอาได้นับได้ไปสองคะแนนแต่ว่าจะยืนระยะได้ครบห้ายกหรือเปล่าเจอศอกสวนคืนโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ คุณผู้ชม โอ้โหชุดนี้สวยเลยครับเสมอไหน ได้ชุดใหญ่เลย แดงที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเดินต้องเดินให้ตลอดหยุดไม่ได้นะถ้าหยุดรอบเป้าเลยนะ

เสียนับมันหยุดได้ยังไงเสียสองคะแนนแพ้ชนะมันเร้าใจแล้วครับคุณผู้ชม
อ้าวแข้งขวาเตะติด ดักโต้ศอกคอยสวนตลอดนะครับไอ้เจ้าเสมอเ

ถ้าจะเน้นจังหวะสองนี่ต้องโต้แล้วบังบังแล้วโต้ตลอด

อ่อนเสียงเฮเสียงฮาเริ่มแรงขึ้นนะครับคุณผู้ชม
ถ้าจะแข้งขาอ่อนไปนิดครับเสมอไหน
ปะทะตรงๆลำบากแล้วดื้อเหลือเกินลมใต้

บอกแล้วว่าการยืนระยะของเสมอไหนต้องมั่นคงนะครับ
การพิซ้อมต้องเต็มร้อยเนื้อนมไข่ขาดไม่ได้ยุบไม่ได้หยุดไม่ได้
แข้งขวาเตะยังยังถ้าหายใจเป็นบางเงินบาทองเรียบร้อยเลยนะครับ
ระบบการหายใจมีปัญหาหรือเปล่า
เสมอไหนหมดยกที่สาม
มวยคู่แรกของเรานี่ผ่านมากับสามยกครับ

ยกสามนี่เร่งเครื่องเดินเข้าหาเลยครับ

ตอนนี้จากลมใต้นี่ได้ก่อตัวเป็นพายุแล้วนะ
ใช่ครับ มาแรงครับ

พี่เลี้ยงของเทรนเนอร์ของมุมแดงครับ

ให้เน้นที่ลำตัวหล่นไม่หล่นตามต่อบนเวที
แม่ยกที่สามนี่ดูแผ่วไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับเสมอไหนพออ่างทองน้ำเงินนะครับ
ดีได้นับค้ำเอาไว้เดี๋ยวดูยกนี้เกงสีแดงเกาะในอีกหรือเปล่า
นี่นี่มวยฝ่ายแดงโดนนับนะ แต่ว่าราคาก็ไม่จากไม่ห่างนะครับ อืมไม่แม่ราคานี่ยังน่ารักอยู่เลย หยุดแต่หยุด ยังต้องพยายาม ไล่กันมาเรื่อยๆครับ

เดินต้องเดินตลอดนะ ขวาออกอาวุธแต่ละอย่างอันตรายทั้งสิ้นเลยนะอาวุธของทางด้านฝ่ายแดง น่ารักนะ
ไม่ยอมให้เข้าใกล้ออกแตกเยอะขึ้นมาอีกนิดนึง
เจ้าเสมอไหนนี่ก็ไม่ยอมหยุดเหมือนกันครับโต้ตลอด
นี่แตกซ้ายขวาเลยครับเสมอไหนมีตำหนิแล้ว
อันนี้จะแปลงจากบาดแผลนี่เป็นเทคนิคเกิลน็อกเอาท์ได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับแดง
แค่แค่ท่วมหน้ายังไม่ท่วมจอนะ ยังต้องลุ้นกันต่อครับเกม เออ
เอามาถึงตรงนี้มาเลยเลยครึ่งทางแล้วนะ มายังยังดื้อไม่เลิกครับ
เจ้าลมใต้หมัดขวาลำตัวลิ้นปีเจอลิ้นปีหยุดไหมสวนโอ้โหแทงเต็มเต็มเม็ดนี้ โอ้ยเลือดออกเยอะนะ ออกเยอะออกเยอะ
การสูบฉีดนี่ดีมากเลยแสดงว่าซ้อมดีเนี่ยเลือดเยอะแบบนี้
โอ้โหมวยอย่างนี้มันเร้าใจจริงๆครับ
ทับใจมากเลยต่อยแล้วจริงๆโอ้โหทั้งคู่นะ มันไม่รู้จะออกหน้าไหนแบบไหนยังไงเลยต่อยแบบนี้ สุดยอด
เนี่ยดีกันคนละแบบเลยถ้าวงนอกนี่น้ำเงินล้วน
ท่านในนี่แดงเชียร์ดังมาก กับมวยคู่แรก
นี้นะยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย แม่ถ้าเราสองคนมีสตังค์นี่เดี๋ยวอัดฉีดได้เลยนะเนี่ยคู่เนี่ย
มีแล้ว หยุดไม่ได้เดินต่อเพื่อความมัน
เตะขึ้นนะถ้าเตะไม่ขึ้นเป็นเรื่องเลยนะ

อ้าวเกี่ยวไม่ลงสอง ลูก เดินตลอด
ลมใต้ จากภาคใต้เดิน
ทางมาไกล ยังไม่ยอม เจอเจอเจอเอาวงในยัดไปเรื่อยต่างฝ่ายต่างตีต่างฝ่ายต่างโต้ ตีแล้วกันตีแล้วคา วงในโต้ตั้งไหนไหน
ยังดีนะยังมีโต้ตลอดนะเสมอไหน
ดูเหมือนจะเหี่ยวแต่ก็มีฮึดตลอดเนี่ย
ไม่ยอมเข้าในเลยนอกนอกล้วน

เสียงเชียร์นี่ดังมาก แม่มาเสียโอกาสตรง
ที่โดนนับนะนะ ทำไมโดนนับนี่มันกว่านี้อีกอะ
ตกเป็นเรื่องเลยเอาละตอนนี้แม่กำลังใจเริ่มเริ่มดีมาก ทางด้านเพชร เอาหยุดหรือเปล่าหยุดหรือเปล่า แล้วไง อ้าว อ้าว งงเล็ก งงเล็กน้อย
เจอหมัดเอาเจอหมัดขยับเดินเปิดเกมตลอด ต่อยท้อง ลำตัว อ้าว สากลแล้ว ตอนนี้สากลแล้วพี่ปะ
จักรจี้เหมือนกันนะจักรจี้ อาศัยต้องเลี่ยม แน่
ตรงนี้นี่ ใกล้จบใกล้หมดยกสี่ ตรงนี้นี่เอง จะถึงบาง
แบบนี้หรือเปล่า เป็นปัญหาทำท่าจะเป็นปัญหายังต้องลุ้นต่อนะต้องใส่
แต่ชกน่ารักนะวันนี้นะ

ลมใต้นี่เดินไล่ต่อยหมัดซ้ายขวาสลับกัน ครับเสมอไหนครับ
ไม่ยอมนะครับมีแลกทั้งคู่นี่มีแผลครับ
ตกด้วยกันทั้งคู่ ละเลงเลือดเลย โหนี่สับเข้าไปกกหู ฝ่ายฝ่ายลมใต้นี่หู
ฉีก เอา ยกสุดท้ายแล้วนะครับแม่ ยังห้าสิบห้าสิบนะครับตอนนี้ว่ากันอย่างนั้นนะครับ

มุมแดงนี่หูฉีก น้ำเงินหัวแหกครับเอ้าทะลุจอแล้วครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายแม่ถ้าน้ำเงินชนะวันนี้กลับไปนี่วิชาภาระทั้งหมดนี่
อาจารย์บอกเอาไปเลยเกรดสี่ทั้งหมดเลยพี่ปะถ้าวันแพ้วันนี้ต้องกลับมาสอบซ่อมใหม่เลย นะ เอ้ คุณได้ยินคุณเอกชุมพรเขาว่าไหมว่าแดงหูฉีกแต่น้ำเงินหัวแยก แสดงว่าแตกทั้งคู่ แตก ทั้งคู่ แตกทั้งคู่ พอกัน เลยไง
คู่นี้เล่นกันเจ็บด้วยนะ มันเสียดายโอกาส ลงตักนั่นแหละถ้าไม่นับนี่อะไรจะเกิดขึ้น นับนี่นะสามยกนี่สองยกสามยกนี่แฟนมวยราคายังไม่จับไม่ ไปพลาดโดนนับไปก่อนนะนะ จุดเปลี่ยนอยู่ตรงนั้นเลย เฮ้ยยังยังยังยังห่วงแดงอยู่เลยนะหมดสาม
ยกอะพอยกสี่ออกมาเพลาการบุกไปนิดหนึ่งน้ำเงินได้วงนอกเห็นเลย พอหมดสี่ยกก็จากลมใต้เป็นลมมะหมูไปแล้ว ไปแล้ว
ชักเลยไง หมดเลยครับเขาใส่มาเยอะด้วยไง

อย่างนี้นี่ต่อยแล้วบรรดาพี่น้องแฟนมวยเนี่ยเขาชอบและนิยมด้วย

จะเอาหนึ่งหมื่นจากจระเข้เขียวอีกอะ
เป็นไปได้นะอ้าวสอกกลับคืนมา

ไอ้เม็ดนี้เต็มๆเลยลำตัว ส่งมุมไปเลยลูกนี้
ได้ที่สำคัญที่สุดแหมถ้าไม่พลาดแบบนี้
ไม่นับนะอะไรจะเกิดขึ้น ลุ้นกันแบบใจหายใจคว่ำเลย
นี้ก็ได้ไงแดงคงจะเกาะในตีตั้งแต่ยกสอง สาม สี่ ห้า นี่นี่นี่มาสักครู่นี้ทางด้านป๋าโหยดป๋าโหยด แหมไม่น่าโดนนับเลยแหมก็มันนับนะป๋าทำยังไงล่ะ ว่าไงว่าไง
โยชน์ประโยชน์ แสดงว่าตาตาไม่ได้ดูหูไม่ได้
ผมไม่กล้าต่อต่อแล้วมันพลิกทุกที โอ้โห นี่แต่คู่นี้นับแล้วก็สรุปกันว่าไปตัดสินตรงที่นับนะ ใช่ แหมถ้าเข้าถูกตัวยอดมวยไทยรัฐนี่ก็ดีไป

ตัวนี่หนักเลยนะสถานการณ์นี่มันเข้มข้นทุกวินาทีเลย
สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเรื่อยไง ก็น่าจะ
มดีเนี่ย นี่โดยมีอาจารย์ไพบูลย์คำแคนเนี่ย ใช่ รายนี้ก็ถือว่าผู้ก่อตั้งค่ายมวยพออักพออู่ทอง มีโพไทยเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะ
มีดร.นพก็สนับสนุนเต็มที่
เอาละครับช่วงสุดท้ายปีเร่งกองรัว
ย้ำกันนิดนึงท่านที่เป็นแฟนคลับของวันทรงชัยว่า
ธันวาคมติดตามนัดยิ่งใหญ่สุดๆครับ

ไปดูว่าแสงมณีอุ้มกระต๋องเชียงใหม่ยิมนี่ เปลี่ยนมาใช้อุ้มกับ

เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับถนนชัยธนกรยิม
โอ้โหนี่ยิ่งเร้าใจเลยยี่สิบเอ็ดธันวาคมติดตามได้ที่ราชดำเนินนะครับ
มารยาทนะครับรุ่นน้องคารวะรุ่นพี่
สวยสดงดงามครับสำหรับ
เสมอไหนพออ่างทองชนะคะแนนลมใต้ภูไทยรีสอร์ทไปนะครับ
ได้นับในยกที่สองค้ำเอาไว้
สนุกสนานตื่นเต้นใช้ได้เลยนะครับนักมวยทั้งคู่
ทำหน้าที่ได้ดีครับพักกันสักครู่ครับ